พูดถึงข่าวไม้กั้นรถไฟคุณผู้ชมนึกถึงอะไรบ้าง
แต่อันนี้เป็นอีกมิติหนึ่งของข่าวนี้ครับผู้ปกครองดูนะโรงเรียนต้องดูนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมที่ผมบอกว่าเป็นอีกมิติของข่าวไม้กั้นรถไฟ
เนี่ยรู้สึกจะมีผู้ใหญ่มามาดุ ด้วยนะเนี่ย อ่า
คือแบบนี้เด็กชอบอะไรที่มันขึ้นลงไฮโดลิกอัตโนมัติแบบนี้ชอบ

แต่เหตุการณ์นี้นะครับอยู่ในพื้นที่สถานีรถไฟวัดสิงห์เขตจอมทอง
เรื่องนี้ถึงนายสถานีประสานไปยังโรงเรียนที่น้องเรียนอยู่

แล้วก็ตักเตือนพ่อแม่ผู้ปกครองด้วย
เตือนด้วยอย่าให้ลูกมาทำแบบนี้อีกเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องไม่ดี
แล้วจะมานั่งเสียใจกันภายหลังอันนี้จริง ผิดยังไงบ้าง
ข้อแรกเลยนะคุณผู้ชมคือที่ไปยืนหลังไม้กั้นแบบนี้ผิดแล้วนะครับ
จังหวะที่รถไฟมาข้อสองถ้าไม้กั้นมันพังก็เป็นการทำให้ทรัพย์สินทางราชการเสียหายนะ
และอีกข้อหนึ่งไปยืนเล่นแบบนั้นสมมุติสมมุติจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันเกิดอันตรายอุบัติเหตุร้ายแรงกับขบวนรถไฟ
อันนี้แหละหนักที่สุดคือโทษทั้งปรับทั้งจำคุกและอาจจะถูกการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยฟ้องร้องด้วยนะครับ
ดังนั้นผู้ปกครองต้องดูแลบุตรหลานโรงเรียนต้องหมั่นสอน
ถ้าอยู่ในพื้นที่ที่มันมีทางตัดผ่านทางรถไฟแบบนี้นะครับ
อย่าไปเล่นคือธรรมชาติเด็กอย่างที่ผมบอกครับแบบ
แบบนี้ชอบไอ้ตึงตึงตึงลงมาเนี่ย
และได้โหนป่ายแบบนี้ด้วยชอบเลยครับเด็กอะ เนี่ยค่ะ
ก็ชุมชนที่อยู่มีแล้วมีเส้นไม้กั้นแบบนี้อยู่ตรงใกล้ทางรถไฟ
ก็คงจะต้องมีเรื่องที่ต้องเตือนและต้องย้ำเด็กเป็นพิเศษนะคะ
เล่นแบบนี้อันตรายจริงค่ะ
เรื่องความสนของเด็กเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ต้องสอนเขา
เตือนเขาให้รู้ว่าอันตรายมันเกิดขึ้นได้นะคะ
ในการที่จะไปเล่นหรืออะไรที่มันไม่เข้าท่าเข้าทาง

เพราะมันเกิดขึ้นได้ทุกวินาทีจริง